ดูเรื่องนี้ตามความคืบหน้าคดีหน่อยค่ะ
ผู้หญิงศักยันต์ห้าแถวถูกฆ่าห่อศพ
แล้วก็เอาไปทิ้งหมกกองขยะที่เชียงใหม่
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้
ทีมฆ่าเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสองทีมกำลังเร่งตามหาตัวอยู่นะคะ
แล้วก็ล่าสุดพบตัวผู้ต้องสงสัยไหวตัวออกนอกพื้นที่แล้ว
แล้วก็ตำรวจมั่นใจด้วยบอกว่าไม่นานจะจับตัวคนร้ายได้แน่
คดีนี้ค่ะเป็นคดีสะเทือนขวัญเหลือเกิน
กรณีที่พบศพนางสาววิลาวันบุญเรืองอายุห้าสิบปี
ตอนที่ไปเจอศพในสภาพแบบนี้
ถูกห่อด้วยป้ายไวนิวป้ายโฆษณาค่ะ
แล้วก็เอาเชือกมัด เอามาทิ้งรวมไว้กับกองขยะ
ที่ริมถนนสายเชียงใหม่เสมิงแล้วสภาพศพคุณผู้ชม
ตอนที่แบบแกะป้ายไวนิลที่ห่อดูเนี่ยโอ้โหหน้าเนี่ยโดนตีด้วยของแข็งจนหน้าเละอะค่ะ
จำหน้าไม่ได้เลือดในเกลอะกรังเลย
แล้วก่อนหน้านั้นญาติก็มีการประกาศหาคนหาย
ผ่านทางโลกโซเชียลแล้วด้วยก็ บอกตำหนิรูปภัณฑ์
บอกว่าบริเวณหน้าท้องจะมีบาดแผลจากการผ่าตัด
แล้วก็จะมีรอยสักอะค่ะมีรอยสักคือมียันห้าแถวอยู่ที่ต้นคอด้านหลัง
มียันห้าแถวอยู่ที่ไหล่ซ้ายแล้วก็ศักดิ์รูปหงอยู่ที่ไหล่ขวา
ทีนี้จากข้อมูลเนี่ยนะคะ นางสาววิลาวันเนี่ยหายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบหกกรกฎาคมก็คือวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วมาเจอเป็นศพเนี่ยช่วงสายๆของวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม
ซึ่งตอนนี้ญาติก็ตั้งประเด็นการฆ่าเอาไว้เรื่องชู้สาวค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นางสาววิลาวันก็คบหากับอดีตนายทหารนอกราชการคนหนึ่ง
แล้วเขาก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับภรรยาหลวงของอดีตนายทหารคนนี้
จนมันกลายเป็นเรื่องตบตีกันทีนี้ก็ถูกปรับที่สภสันทรายทั้งคู่

เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนะคะญาติของนางสาววิลาวัน
ก็ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ติดต่อขอรับศพนางสาววิราวัล
เพื่อไปทำบุญประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
โดยลูกชายของนางสาวิราวัลก็บอกว่า
หลังจากนี้จะให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ใครที่ทำอะไรไว้ก็จะได้รับกรรมตามนั้น
เพื่อเอาหลักฐานเอาเอกสารขอรับศพคุณแม่นะคะ
แม่นี่คือเป็นเสาหลักของครอบครัวเราเลยใช่ไหมครับ
สู้ต่อไปครับกัดฟันต่อไป อยากจะฝากถึงคนที่ทำร้ายแม่เรายังไง
ก็ ปล่อยตามเวรตามกรรมครับตามตำรวจไว้เขาจัดการดีกว่า
อะเรามาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวีรชัยวิชัย
ธนพัฒน์ผู้กำกับการสพเสมิง
บอกว่าตอนนี้นะตำรวจชุดสืบสวนได้ระดมกำลังของสพเสมิง
แล้วก็ชุดสืบสวนออกลงพื้นที่ไปหาข่าว
แล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
คาดว่าจะเห็นพฤติการของคนร้าย
เส้นทางที่คนร้ายเอาศพไปทิ้ง
เบื้องต้นพบว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปจอดรถ
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับร้านอาหารแห่งหนึ่ง
จากนั้นก็ไปนั่งตกลงเคลียร์ปัญหากัน
มีคนที่นั่งอยู่ในนั้นเนี่ยมีคนร้ายอยู่ในบ้านนั้นสักสามสี่คนได้

เมื่อผู้ตายพูดคุยกันตกลงกันไม่ได้
หนึ่งในนั้นใช้ไม้ตีเข้าที่ใบหน้าของผู้ตายแบบไม่ยั้งจนตาย
จากนั้นคนร้ายช่วยกันนำร่างผู้ตายห่อด้วยแผ่นไวนิว
ซึ่งเป็นแผ่นที่เขาเอาไว้ประกาศขายที่ดิน

แล้วก็นำไปผูกไว้กับราวไม้ไผ่
ศพใส่กระบะจากนั้นก็เอาศพไปทิ้ง
บริเวณกองขยะริมถนนสายเชียงใหม่เสมิง
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นอื่นใดทิ้งนะ
คือเขาบอกว่าอย่างเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์เนี่ย
ก็ต้องดูด้วยเพราะว่าทรัพย์สินของผู้ตาย
ที่ผู้ตายนำติดตัวก่อนออกจากบ้านมันหายไป
อย่างอะไรบ้างสร้อยแหวนทองคำเงินสด
รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอก็หายไปด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็กำลังตรวจเช็ค
เรื่องของการใช้มือถือของผู้ตาย
ปรากฏว่าจากการตรวจเช็คค่ะคุณผู้ชม
มีการใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะในพื้นที่อำเภอแม่ริม
ก็คาดว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ผู้ตายโดนฆ่า
แล้วก็คาดว่าอีกไม่นานจะได้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ล่าสุดตำรวจเขารู้ตัวผู้ต้องสงสัย
แล้วผู้ต้องสงสัยก็หลบหนีออกจากพื้นที่เชียงใหม่ไปแล้วนะคะ
แต่ยังไงก็ตามน่าจะสามารถจับตัวคนร้ายที่ฆ่าโหดได้ในเร็วๆนี้
แล้วตอนนี้ก็เน้นไปเรื่องให้น้ำหนักไปเรื่องชู้สาวเป็นหลักเลยนะคะ
เพราะว่าไปคบกับอดีตข้าราชการใช่ไหม

ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันกับภรรยาหลวงถึงขั้นขึ้นโรงพักเลยนะคะ